เบบี้โลชั่นดีนี่ออร์แกนิกปราศจากสารเคมีอันตรายดีนี่พิสูจน์แล้วว่าดี
สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ โอ้ผมไม่เจอแฟนๆข่าวใส่ไข่นานมาก เสียงหล่อมาก
ไม่เจอคุณพระดำนานมากเลยนะ ใช่ฮะตั้งแต่พฤหัส ศุกร์เสาร์อาทิตย์วันนี้วันจันทร์ ท้องเสียใช่ไหมคะ
ทุกอย่างเลยอะมันกบว่าก มันแบบว่าจนในที่สุดแล้วเราจะต้องปิดประเทศจะต้องล็อกดาวน์อีกไหม บและกลัว
ซึ่งวันนี้มันค่อนข้างจะแน่ใจว่ายังยังไม่ได้ล็อกหรอก ล็อกเป็นจังหวัดจังหวัดไปเนอะ
ไม่ได้เป็นตอนนี้ยังไม่ได้ล็อกจังหวัดด้วย อืมอย่างเช่นสมุทรสาครเนี่ย
ล็อกพื้นที่ อย่าใช้คำว่าล็อกจังหวัดเพราะว่าล็อก ล็อกพื้นที่บางจุดสองจุด
ไม่ได้เป็นการล็อกจังหวัด อย่างเช่นตอนนี้โอเคละเราก็ต้องมาดูกันแต่ว่าแต่ละจังหวัด
อย่างกรุงเทพตอนนี้บางคนตอนนี้ที่แบบว่าเขารายงานสดแล้วก็สี่คนถูกต้องไหมครับ
เราไปที่ตรงสุพรรณบุรีรู้จักเจอแล้วสุพรรณบุรีเจอแล้ว
คือตอนนี้คือเริ่มมาตั้งแต่วันแรกที่มีข่าวก็คือทางเจ๊ที่แพกุ้งถูกไหมฮะที่ที่ตลาดที่สมุทรสาคร
หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการเข้าไปตรวจในเชิงลึกนะฮะแบบเชิงลุกก็คือเข้าไปไล่ตรวจเลยเนี่ยก็คือประมาณพันกว่าคนนะครับ
ไปเจอทั้งหมดเนี่ยสี่ร้อยแปดสิบกว่ากระทั่งสุดท้ายเพิ่มปริมาณขึ้นมานู่นนี่นั่นหนึ่งสอง
ขึ้นไปเป็นห้าร้อยกว่า นะครับในวันเดียวนะฮะหลังจากนั้นก็แน่นอนวันนี้เจออีกสามร้อยกว่า
เขาก็มีการยืนยันนะพี่ว่าติดโควิดสามคนไปซื้อทะเลมาเอออาหารทะเลมาหา ซื้อยกยกยกทะเลไว้ที่นี่
ไปเจอที่ตลาดปากน้ำตลาด
ปากน้ำก็ตอนนี้ถ้าสมมุติจะนับตลาดปากน้ำก็ประมาณสักสี่คนนะฮะ
แต่ยอดพรุ่งนี้น่าจะไปขึ้นพรุ่งนี้
จะมายอดวันนี้น่าจะไปขึ้นพรุ่งนี้
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราบวกกันไปบวกกันมาวันนี้
มันก็เยอะนะ ก็คือเยอะอะ

บางคนมันก็มีคำถามว่าแล้วเรากินอาหารทะเลกันได้หรือเปล่า

เรากินได้นะฮะเรากินอาหารทะเลกันได้ปกติแต่คุณต้องปรุงสุก
คืออย่างนี้วันนี้ผมมีโอกาสได้คุยกับทางสัตว์อาจารย์ในแพทย์ทางนี้

ก็คือแกก็บอกว่าไอ้เชื้อถ้ามันจะติดเนี่ย
มันจะติดมาบนบนตัวพวกปลาหรือกุ้งพวกนี้แหละ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่นั่นก็ต้องทำความสะอาดทั้งหมดนะฮะ
เสร็จแล้วเนี่ยพอแบบไปทำอาหารปรุงอาหารเนี่ย
ความร้อนเนี่ยทำให้โควิดตายอยู่แล้ว
ปิ้งไปต้มไปย่างไปอะไรก็แล้วทอดเทิดเนี่ย

แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไปจับแล้วมันติดมาตามพื้นผิวของตัวพวกเปลือกกุ้งพวกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็ว่าแบบนั้นนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าประเด็นที่หลายคนพูดถึงก็คือ อืม
จริงแล้วอย่างสมุทรสาครเนี่ยเขามีการประเมินมาแล้วว่าตัวเลขเนี่ยที่มีต่างด้าวอยู่เนี่ยประมาณสักสี่แสนคน

ในนั้นนะฮะคืออันนี้เนี่ยเป็นแค่ประเมินมานะครับก็มีทั้งถูกกฎหมายแล้วก็ไม่ถูกกฎหมาย
แต่เนี้ยเมื่อมองย้อนกลับไปคือในจุดนั้นเนี่ยปกติแล้วเนี่ยก็จะเป็นคนที่เรียกว่าอยู่กันแบบถูกกฎหมายอยู่แล้ว
ส่วนใหญ่เลยพี่ก็คือเป็นย่างกุ้งสองอะ
คือต้องบอกอย่างนี้คนที่เขาอยู่เขาอยู่เหมือนกับเรานี่แหละ
ก็อยู่ในกรุงเทพมันอยู่ในเมืองไทยมานานแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การที่ไปเอาเชื้อเข้ามาเนี่ยไม่มีหรอก
ยกเว้นจะมีประเภทแบบหลบเข้ามา

หลบเข้ามาเนี่ยแล้วมาอยู่ในชุมชนนั้นเนี่ย

เขาก็ต้องไปนั่งไล่สืบหา

สมมุติว่าตอนนี้คนที่อยู่มหาชัยดูอยู่นะ

ก็อยากจะฝากบอกหน่อยบอกว่า
ใครรู้จักคนที่เป็นแรงงานต่างด้าวที่เข้ามา

ตรวจฟรีด้วยเขามีรถมีอะไรเข้าไปตรวจตรงนั้นเลย

อย่าแบบตกใจเพราะบางทีเนี่ย

เนี่ยหนีเข้ามาไม่ได้เดี๋ยวต้องผิดกฎหมายเนี่ย

ตอนนี้เอาเรื่องของโควิดไว้ก่อนคุณใจเย็น
แล้วบอกพักพวกหรือเพื่อนฝูงคุณว่า

อย่าไปอย่าไปอย่าไปสร้างอะไรให้มันแบบเอออย่าแบบ อย่าตะเลิด

อย่าพุ่งไปนู่นไปนี่ เออ อย่าไปคิดฟุ้งไกลอะ
บอกธรรมชาติของชาวเมียนมาเนี่ย

เยอะอยู่กันเป็นกลุ่มไปเยี่ยม

ชอบไปเยี่ยมไปเยี่ยนกันเนี่ยมันยิ่งกระจาย
เพราะตอนนี้คือสิ่งที่

กลัวว่าแบบถ้าเกิดว่ามีประเด็น

เขาจะตกใจกลัว แล้วเขาจะแตก ใช่

แล้วตามลำบาก ไม่ต้องไป

ส่วนในเรื่องที่จะหลบหนีเข้ามาอะไรไงเดี๋ยวว่ากัน

ใครที่เป็นชาวเมียนมาที่รู้ว่าเพื่อน
ตัวเองเนี่ยมาเข้ามาไม่ถูก

ตรวจซะตรวจฟรีด้วยคือถ้าเกิดคุณไป

คุณก็ลำบากอยู่ดีสุดท้ายคุณก็ต้องถูกจับอยู่ดี

จริงก็อยู่ตรงนั้นแหละเขามีรถไปตรวจให้คุณหมดเลยนะตอนนี้

อืม เอาไว้แล้วพื้นที่ต่างๆที่ตอนนี้นะคะ
รู้สึกจะเพิ่มเป็นสามรายถึงสี่รายนะฮะ

พรุ่งนี้คงจะสรุปแต่เริ่มกระจาย
เพิ่มอีกหนึ่งคนเป็นหญิงห้าสิบเจ็ดปี

องรายสมุทรปาการเพิ่มอีกหนึ่งรายเป็นผู้ชายนะฮะแล้วก็อุตรดิษฐ์เนี่ยพบอีกหนึ่งรายเป็นผู้หญิงสี่สิบแปดปี
แต่ขนาดเดียวกันคำถามที่คนถามกันเยอะเหลือเกินนายกบอกว่าอ้าวไอ้งานเขาดาวอาทิตย์นี้ก็คริสต์มาสแล้ว
วันศุกร์นี้อืมอีกไม่กี่วันก็จะเข้าดาวนายกเขาว่ายังไงคุณกัญชัย นายกนี่ไงฮะ
คุณต้องอ่านตรงนี้นะครับ หนุ่มสคริปต์อยู่ข้างหน้าหนุ่มอ่านนะอีผีนะ
มึงไม่ได้เล่ามึงต้องอ่านเขานั่งทำสคริปต์ให้มึงอ่านจะตาย นายกอยู่ตรงนี้
มึงเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ทำทีวีเอาอ่านกันเองแล้วเธออ่านดูทีวีกันทำไม
ในนี้เขาไม่ได้มีการบอกมาไงเออคือตอนนี้เนี่ยนะฮะคือทางด้านนายกเนี่ย
ก็เปิดเผยนะฮะบอกว่าถึงมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า บอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
ไม่เคยหยุดติดตามสถานการณ์แล้วก็มีมาตรการครบถ้วนอยู่แล้ว
แต่เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีความรั่วไหลนะฮะจึงต้องถามว่ารั่วจากใคร
ซึ่งหากปล่อยให้อนาคตอาจนำมาสู่การล็อกดาวน์ได้แต่เราจะไม่ไปถึงจุดนั้น
จากนี้ต้องรอเวลาประเมินนะฮะต้องตรวจสอบในอีกเจ็ดวันข้างหน้าก่อนว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร
เนี่ยนะครับเพื่อจะได้ไม่เพื่อจะได้ประเมินนะครับว่าปีใหม่นั้นควรจะต้องทำยังไงต่อไป
อืมบางเมนูก็อาจจะต้องงดจริงจริงเช่นอันนี้พูดกันแบบตรงไปตรงมา
ปูดองอย่างนี้คุณงดเถอะกุ้งแช่น้ำปลา
เพราะฉะนั้นวันนี้กินอะไรทุกอย่างที่มันสดมันจะปลอดภัยสำหรับตัวพวกเราที่สุด

แล้ววันนี้อย่างที่ในโซเชียลเขาตกลงคือเป็นการระบาดระลอกใหม่หรือ
เขายังไม่ใช้การระบาดระลอกใหม่อย่างพี่หนุ่มพูดเมื่อกี้นี้ว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นแรงงานต่างด้าวถูกต้องไหมฮะ
มันเป็นแรงงานต่างด้าวแค่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองที่แบบว่าเป็นคนไทยที่ติดเชื้อ
คนไทยที่ติดเชื้อเนี่ยส่วนใหญ่มาจากไหน
คนไทยที่ติดเชื้อเราย้อนกลับไปคือคนที่ไปซื้อกุ้ง
เหมือนกับคนที่ขายอาหารทะเลส่วนใหญ่ก็ต้องไป

แต่สิ่งที่มันน่ากลัวคือตลาดมันเป็นแหล่งชุมชน

เราก็ไม่รู้ว่าไอ้คนที่ไปเดินตลาดอีกมันจะเป็นยังไง

นั่นน่ะก็คือเป็นประเด็นเยอะแยะมากมายตอนนี้นะครับ
แล้วมันก็เหมือนกับกระจายคือความน่ากลัวของมันคือ

ก่อนอันนี้เคยอธิบายให้ฟังไปแล้วคือก่อนอันนี้อินเดียเนี่ยติดเยอะมาก
อินเดียติดเยอะมากเป็นพื้นที่สีแดงทั้งหมด

เสร็จปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นเขาปลีออกมาแล้วเข้ามาติดที่เมียนมาอยู่แล้ว

พอคนอินเดียปิดปุ๊บก็ทะลักเข้ามาเมียนมา

เป็นบางจุดหลังจากนั้นเนี่ยมันกระจายออก
พอกระจายออกเสร็จปุ๊บมันก็เริ่มเป็นพื้นที่สีแดงแทบจะเยอะมาก

หลังจากนั้นก็มาที่ตะเข็บชายแดนไทยก็ปลีออกมาอีก
เพราะปีก็เนี่ยเข้ามาก็จะมีในหน้าพาคนเข้าออก
มาทำงานกันแบบผิดกฎหมายทำเข้ามาอะไรอย่างนี้
เออก็ประเด็นก็เกิดอีกคือมันก็หลุดเข้ามาในประเทศไทย
หลุดมาในประเทศไทยสิ่งที่เราต้องกังวลที่สุดก็คือว่า
มันจะกลายเป็นพื้นที่สีแดงเหมือนตอนที่เมียนมาเป็นหรือเปล่า
โอ้ตอนนี้เลยถึงได้เขาบอกว่าตอนนี้ผู้ว่าจังหวัดไหน
เห็นดีเห็นงามว่าต้องล็อกให้ประกาศได้เลยนะ
ให้อำนาจผู้ว่าด้วยนะให้เลยเต็มที่
อย่าให้เป็นแบบนั้นเลยเราเป็นห่วงพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะ
ค้าขายอีกปีใหม่ทุกคนก็อยากจะเนอะอยากจะ
แต่ว่าจริงแล้วตอนนี้มันก็ต้องรอดูสถานการณ์ไปก่อน
วันต่อวันจริงอย่างที่พี่บอกนะถ้าเกิดว่ามันมีประเด็นเกิดขึ้น
แล้วปีใหม่เนี่ยลองคิดดูดิฮะความน่ากลัวของปีใหม่

ชาวบ้านพี่น้องกับภูมิลำเนา ต่างๆ ต่างนานากับภูมิลำเนา โอ้ โห
เสร็จปุ๊บเนี่ยบางคนไม่รู้อะไรยังไงก็ ติดไปติดมาเอาไปติดไปอะไรอย่างเงี้ย
ตามไม่ได้แล้วคราวนี้จะยุ่งนะ
ขอความเอาง่ายว่าวันนี้กรุงเทพมหานครหลายที่อาจจะประกาศ
แต่ถ้าสมมุติคำพูดของนายกเมื่อวานลูกของนะ

เขาออกมาพูดว่าขอความร่วมมือนั่นแหละ
แต่วันนี้นายกเขาพูดว่าสถานการณ์โควิด
มันคนละกรณีกันนะเบื้องต้นกรุงเทพบอกงดแล้ว แต่ไอ้คำคนหลายๆที่ที่มีการล็อกดาวน์ในในในพื้นที่กรุงเทพนายกขอดูอีกเจ็ดวันคือเจ็ดวันหลังจากนี้ว่าสถานการณ์โควิดมันจะแพร่ระบาดไปขนาดไหน

ไม่กี่ไม่กี่วันคือจริงผมว่านะ
ไม่มีหรอกอืมอะแต่ก็เขาต้องแบบว่า

มันก็คือเศรษฐกิจก็จะพังแต่เอาจริงไม่มีหรอกห้าสี่

แล้วคนก็จะไม่กล้าออกมาด้วยแหละ

แต่แต่ถ้าเป็นผมนะถ้าเป็นผมเองนะ

คุณจะหยุดอะ หยุด แป๊บเดียวเนอะ

แล้วก็ไม่ต้องปีหน้าเดี๋ยวค่อยเต็มที่ไปเลย
คือจริงผมว่ามันแค่ประมาณแบบดูดูไปแค่สองอาทิตย์อะนะ

แต่ไอ้กิจกรรมที่มีคนหมู่มาก

แม้กระทั่งคุณจะจัดงานวันเกิด

นี่ที่ลุมพินีเขาไม่ให้ชกแล้วนี่มวยฮะเขาห้ามเขาห้ามเขา เขาหยุดเขาหยุดเอง ผับก็ห้ามเต้น ผับไม่ต้องพูดถึงอะ เขาบอกไปฟังเข้าไปฟังเพลงได้แต่ห้ามเต้น อืม เหรอ เพราะเต้นมันจะสะบัดแล้วคนใกล้ชิดไงคุณแม่ ก็ให้นั่งฟังเพลง
เฉยไปอย่างเงี้ย ก็นั่งมึงไปโอ้เรางานบริษัทเรายังงดแล้วเลยเห็นไหมล่ะ ไปเหอะ ลดไปเหอะนะฮะ อีกสิ่งหนึ่งที่เมื่อวานนี้
คือรัฐมนตรีหนูเนี่ยเขาเป็นคนที่เล่นเฟซบุ๊กเอง
เขาจะเป็นคนที่ใครด่ามาด่ากลับด่ามาด่ากลับ
ซึ่งก็มีอยู่บางประโยคที่หมอเข้าไปพูดเยอะ
เสร็จแล้วรัฐมนตรีเนี่ยก็บอกเดี๋ยวไปเจอเดี๋ยวผมไปหานะครับ
ทำทุกอย่างให้ปลอดภัยนะครับแล้วก็เอ่อ
อันนี้เป็นคุณหมอท่านหนึ่ง เป็นคุณหมอท่านหนึ่ง
แกเอามาลงนะก็เขียนบอกว่าเหมือนกับเนี่ยบอกโควิด
โลกกระจอกโถจะทำทุกอย่างให้ทุกคนปลอดภัย
เสร็จแล้วคุณอนุทินเนี่ยก็เข้าไปตอบ
บอกว่าเห็นหน้าคนโพสต์เลยเข้าใจว่าหมาไม่เข้าใจคน

แกใช้รูปโปรไฟล์เป็นรูปสุนัข

แล้วแกก็บอกว่าเดี๋ยวแก จะไป หานะ ให้มารับด้วย เดี๋ยวจะไปหา นั่นแหละ

วันนี้น่าจะเป็นดาวเด่นของที่ประชุมเลยล่ะ
คนก็ถามหลายเรื่องถึงบอกเฮ้ยรัฐมนตรีทำไมรองนายกเนี่ยไปตอบโต้
ผู้ใช้โซเชียลขนาดด้วยถ้อยคำรุนแรงเขาบอกตนเนี่ยผ่านการเลือกตั้งมานะ
เจออะไรมามากมายในชีวิตเรื่องแค่นี้ไม่ได้ทำให้รู้สึกเสียใจหรอก
หมดกำลังใจอะไรหรอกยินดีถ้าหากใครจะระบายหมายถึงว่าต่อไปเนี้ย
ใครจะระบายอะไรใส่รัฐมนตรีเนี่ยโอเคมีอะไรเนี่ยระบายใส่ตน
ทำแล้วอารมณ์ดีขึ้นมีความสบายใจขึ้นก็ทำไปนี่ครับคุณอนุทินก็บอกอย่างนั้น
แต่ขออย่างเดียวอย่าอัดใส่หมอแล้วก็ทีมงานถ้าจะบอกสาธารณสุข
หวยแตกทั้งระบบก็คงไม่ใช่เพราะเขาก็ทำงานอย่างหนัก
ตอน นี้หมอก็ทำงานอย่างหนักนะครับส่วนกรณีบุคลากรทางการแพทย์หนักมาก
โรงพยาบาลพยาวเนี่ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่ใช่อดีตผู้อำนวยการฮะ
แต่เป็นแพทย์ฝึกหัด ที่โจมตีทั้งระบบไม่ได้โจมตีตน
หมายถึงว่าไม่ได้โจมตีรัฐมนตรีคนเดียวเนี่ยเมื่อเห็นก็ไม่ได้อารมณ์ขึ้น
เพียงแต่ตอบตามข้อเท็จจริง เมื่อมีสถานการณ์เช่นนี้
เอาง่ายคือควรซ้ำเติมทีมงานหรือเปล่าอันนี้คือรัฐมนตรีเขาถามควรซ้ำเติมทีมงานหรือเปล่า
เราต้องถามตัวเองไม่ใช่เห็นด้วยกับอะไรไปทั้งหมด
ซึ่งวันนี้นอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังมีการคำถามว่าเนี่ย
เราจะเริ่มเห็นมีการบริจาคขอขอรับบริจาคหน้ากากอนามัย
มีคำถามที่ว่านี้ตอนนี้โอ้โหวันนี้ทองขึ้นสามร้อยบาทเขาบอกหน้ากากอนามัยแพงกว่าทอง

วันนี้หุ้นล่วงอยู่ห้าสิบจุดตอนนี้ก็คือคือเปิดมาก็เพราะสถานการณ์โควิด
ทองขึ้นทันทีเห็นไหมฮะวันนี้วันนี้ทองขึ้นทันที

เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเกี่ยวกับ ขึ้นขึ้นก็บอกไงขึ้นมากกว่าทอง หน้ากากอนามัยราคาขึ้นเลยนะ
ทองก็ขึ้นหุ้นตกนึกออกไหมแต่วันนี้หน้ากาก

ขอเพิ่งดิ แต่ใส่หน้ากากผ้าก็ได้ ไม่มี ฮะ หนุ่มหนุ่มเก็บไว้เยอะกว่าฉัน

เออได้ ตอนนั้นซื้อไว้เยอะ
อย่างตอนนี้ที่สมุทรสาครที่ติดเป็นหลายร้อยคนเนี่ย
โรงพยาบาลเขารับรองพอหรือคุณแม่?

ก็ไปรู้สึกว่าโรงพยาบาลระแวกนั้นอะ

แต่ว่าจะล้นออกนอกเขตหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจ
แต่ว่าโรงพยาบาลที่เขาขึ้นชื่อมาหมดเลยนะว่า
ซึ่งเมื่อก่อนเขาจะไม่ยอมบอกนะว่าใครอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้
แต่ตอนนี้คือโรงพยาบาลที่รับผู้ติดเชื้อไว้เนี่ยเขาขึ้นชื่อให้หมดเลย

แล้วก็คุณหมอที่อยู่ในโรงพยาบาลนั้นก็ต้องโดนกักไปด้วย

เอามาเรื่องเรื่องสภาพอากาศนิดนึงแล้วกันนะคะ
สังเกตวันนี้คนตื่นตัวเรื่องโควิดมากเพราะ

ตั้งตารอจะกลับบ้านปีใหม่ไปหาครอบครัวไปเติมพลัง
แต่ก็กิจกรรมห้า สี่ สาม สองคงไม่มี
หรือแบบว่าคุณจะไปสวดมนต์ข้ามโปรงข้ามปีอะไรก็ไม่มี

เปลี่ยนรูปแบบไปนะคะ

เขาบอกว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ย
พยากรอากาศเจ็ดวันข้างหน้านะคะ
ว่าในช่วงวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบสามธันวาเนี่ย
จะมีความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรง
อีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนนะคะ

แล้วก็จะแผลลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน

ทำให้บริเวณดังกล่าวเนี่ยอุณหภูมิ
จะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
ซึ่งเมื่อเช้าก็หนาวจริงนะ
แล้วก็มีอากาศเย็นหนาวและมีลมแรงนะคะ
แต่สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัด
ปกคลุมอ่าวไทยและทางภาคใต้เนี่ยนะคะ

ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนัก

อ๋อเหรอครับวันนี้เรามีเรามีน้ำท่วมกันอยู่

และคลื่นบริเวณอ่าวไทยเนี่ยนะคะมีกำลังแรงนะ

มีคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะคะ

ก็จะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรก็สูงนะ
แล้วก็ส่วนวันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกธันวาอ่า
ความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็น

อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะ

แต่ก็ยังจะมีอากาศหนาวไปเรื่อยนะคะ

แต่เดี๋ยวเราจะไม่ต้องเปิดแอร์อยู่อีกไม่กี่วัน

เขาบอกเลยว่าเตรียมตัวกันไว้เลย
ถึงยี่สิบเก้าธันวาคม

มาแน่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้าคนกรุงเทพเนี่ย

แล้วก็จะมีการสะสมของฝุ่นละอองมากขึ้น

อากาศมันเย็นฉ่ำแบบจริง
แต่ในที่สุดเดี๋ยวก็ต้องปิดกระจกกันแล้ว

ให้มีการสะสมฝุ่นละอองขนาดเล็ก

จึงเตรียมมือเอารับมือเอาไว้แล้วกันว่า

คนขายหน้ากากหนังสือก็อย่าเพิ่งเลยขึ้น

วันนี้ใครขึ้นหน้ากากอนามัย

เรียกว่าโดนปรับหนักกว่าที่คุณขายอีกนะ
ซึ่งมันยังไม่ได้ขาดตลาดขนาดนั้นเหมือนครั้งแรก

คือบอกเลยนะว่าเรารู้จักมันมาปีหนึ่งแล้ว อืม

คือแรกที่เข้าใหม่มันเป็นโรคอุบัติใหม่
ตอนนี้ไม่มีใครรู้จักเราอาจจะวางตัวกันไม่ถูก

แต่เนี่ยนับจากวันนั้นจนถึงวันนี้

ผมเชื่อว่าหลายคนต้องรู้จักวิธีการรับมือ อืม

ถอดเสื้อผ้าใส่ถุงพลาสติกเป็นขยะพิษเลยค่ะ

เพราะบางทีเนี่ยเขาบอกติดมากับเสื้อผ้าก็ติดได้
เข้าบ้านรีบอาบน้ำเลยไม่ต้องยังไม่ต้องแวะไปทำนู่นนี่

จำเป็นนะหน้ากากอนามัยไปไหนมาไหนใส่
อย่าใส่ใต้คางนะใส่ก็ใส่ให้มันปิดมิดชิด

นะครับแอลกอฮอล์เจลต่างนานาเนี่ย
ก็ถูถูไปเนี่ยไม่ใช่ถูแล้วกระดาษเช็ดเลยไม่ใช่

หรือต้องปล่อยให้แห้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ

จับแล้วในห้องน้องห้องน้ำที่คุณไปเข้าเนี่ย
จับเสร็จปุ๊บเนี่ยอย่าชะล่าใจนะฮะ
พ่น แอลกอฮอล์ หน่อยเพราะว่าก่อนหน้านี้อย่าลืมนะครับว่าทุก ที่แหละ
ทางบุคลากรทางการแพทย์ห้าคนที่เป็นนางพยาบาลเนี่ย
ที่เขาติดไปเนี่ยเขามีการไปพิสูจน์มาแล้วว่าติดจากที่ไหน

ลูกบิดประตูนะครับเพราะว่าตอนที่เธอเข้าไปไปวัด
ไปสวอปพวก คอเคอของคนที่มากักตัวเนี่ยที่โรงแรมเนี่ยค่ะ
นะฮะก็เขาก็พวกนางพยาบาลพวกนี้เขาก็รักษาดูแลตัวเองอย่างดีอะ
ไปพลาดตรงจับลูกบิดประตูเขาเชื่อว่าอย่างนั้น นะฮะ
แล้วก็อาจจะแบบไปโดนตาโดนหน้าโดนอะไรอย่างเงี้ย
กรุงเทพเดี๋ยวจะเจอฝุ่นปัตตานีก็ยังเจอน้ำท่วมหนักอยู่

ท่านผู้ชมครับกรุงเทพมหานครก่อนขอข่าวด่วนซึ่งออกมาประกาศคุมสถานที่เสี่ยง
เพราะฉะนั้นหมายถึงว่าปีใหม่เราจะไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์

คือขอควบคุมแล้วคือวันนี้ทางด้านผู้ว่า

ออกมาประกาศมาตรการเฝ้าระวังควบคุมโควิดเนี่ย
ก็แน่นอนควบคุมสถานที่สี่ประเภท
ตลาดตลาดนัดนะฮะสวนสาธารณะวัดมัศยิตสถานบันเทิงผับบาคาราโอเกะ
ระบุว่าชัดชุมนุมเกินสามร้อยคนเนี่ย

หมายถึงว่าถ้าสมมุติวันนี้คุณจะจัดงานอะไรก็แล้วแต่
ที่มีคนเกินสามร้อยคนเนี่ย

เพราะฉะนั้นมีผลตั้งแต่เมื่อไหร่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมถึงสิบห้ามกราคมนะครับ
แล้วก็ใครฝ่าฝืนเนี่ยก็จะมีความผิดตามมาตรการ

โฟกัสกลุ่มแรงงานต่างด้าวเป็นพิเศษ
เพราะฉะนั้นจุดตรงไหนที่มีแรงงานต่างด้าวทำงาน

วันนี้สถานที่สถานที่ดังต่อไปเนี้ย
ให้ปฏิบัติมาตรการป้องกันควบคุมโรค
ตามมาตรการป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคเนี่ย
ตลาดตลาดน้ำตลาดนัดสวนสาธารณะวัดมัศยิต

สถานบันเทิงผับบาคาราโอเกะเนี่ย

อาจจะต้องอีกรอบเร็วนี้นะฮะก็เดี๋ยวรอฟังอย่างชัดเจน
ยี่สิบเอ็ดธันวาถึงสิบห้ามกราคือในกรุงเทพเนี่ย

ตกลงเอาชัวร์เนี่ยขอความร่วมมือหรือว่าสั่ง

เป็นจดหมายขอความร่วมมือใช่ไหม

ก็ใครก็ก็ถึงว่า ความรุนแรงอะ ก็มัน

ถ้าไปสั่งแบบนั้นคือสถานการณ์มันแรงไง ถ้าอย่าง นี้ดูสถานการณ์ อืม อืมก็ คือขอความร่วมมือ

พรุ่งนี้เราอาจจะเห็นอะไรชัดเจนมากขึ้นเนอะอืมวันนี้ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้ง

บนถนนฉะเชิงเซามินบุรี

แล้วยังไง เดิน เดิน กลับกรุงเทพเหรอเขาขับรถหรือเขาหรือไงเขาเดินจะเดินทาง กลับ กรุงเทพ

เขาเดินเขาเขียนว่าเดินแล้วมึงจะมาให้กูเดินทางได้ยังไงเขาเขียนว่าเดิน

เออนะ นี่ เดินไหม เออออกเดิน เดินอะไรล่ะเขาเดินลงมาจากรถ
โอ้ my god ตบนะตบนะตบนะ
เนื่องจาก กลับบ้าน ที่ต่างจังหวัดมาเนี่ยเพื่อทำการเลือกตั้งนายกอบจ. ตบนะ ตบนะ
จากนั้นก็ได้ขี่รถจักรยานยนต์มาเลนซ้ายของช่องรถจักรยานยนต์
ซึ่งขี่มาได้เกือบครึ่งทางปรากฏมีรถเบ้นคู่กรณีคุณเห็นไหมฮะ

แซงซ้ายอุ้ยตัวเองเนี่ยเกือบรถจะล้ม

ด้วยความโมโหจึงขี่ตามแล้วก็ชูนิ้วกลางใส่ฮะ

พอติดแยกไฟแดงคู่กรณีก็ลงมาบล็อกเลยนะบล็อกเลยเห็นไหมบล็อก

แองจี้มึงเขียนสคริปต์เองมึงตกใจทำเป็นโรคหนุ่มกัญชัยเหรอ

คุณแม่ก็ต้องตกใจรองเท้าไว้เหรอคุณแม่

นายกนายกอบจฉะเชิงเซาต้องลงรู้พื้นที่แหละคุณแม่

แล้วก็ใช้หมวกกันน็อกเนี่ยฟาดที่ศีรษะพร้อมกับเดี๋ยวกูจะยิงมึงทิ้ง
นี่ก่อนที่จะขับรถออกไปนะฮะแต่โชคดีผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ย
ถ่ายคลิปไว้ให้ก่อนเบื้องต้นเนี่ยจะเข้าดำเนินการแจ้งความ
เพื่อขอความเป็นธรรมโดยเพราะว่าเขาโดนทำร้ายร่างกายดูสิ
ต้องสวนไง โดนรองเท้าเนี่ยตบหน้าแล้วก็ใช้หมวกกันน็อกเนี่ยเออฟาดที่หัวเธอคิด
ไหมฮะไม่รู้ขู่ไว้ก่อน
หนุ่ม ภาพมันก็เห็นพร้อมฉันเนี่ยนะฉันจะรู้ไหมปืนมันมีไหมหรือมันขู่ไว้ก่อน
มันไม่มีเสียงไอ้หนุ่มแล้วเขาก็ไม่ได้บอกว่ามันมีปืนเขาแค่บอกว่า

เราพูดอยู่ตั้งนาน อืม ตบเห็นไหมล่ะ แล้วเขา ยกมือไหว้อะเธอ แหม เป็นผมนี่จะ ทุ่ม เออ เป็นเด็ก รุ่นไหนบอกมันเป็นเด็กน้อย
รุ่นพ่อ ใส่ โอ้ถ้าใครมาขับรถเฉียวหนุ่มมากล้วยหนุ่มหนุ่มยิ่งกว่านี้
อ๋อผมสวัสดีครับพี่ ผม เก่งเฉพาะในจอครับ นอกจอสวัสดีครับพี่ผมขอโทษครับ หนุ่มยิ่งกว่านี้
เนาะแล้วเอาหมวกกันน็อกฟาดหัวเขา แต่หมวกกันน็อกอันตรายนะกระโหลกร้าวได้นะเธ
ตายได้เลย เออเนี่ยเขาถอดรองเท้าตีหน้านะ จริง ใช่ แล้วยังไงอะแล้วแล้วแจ้งความไหม
ก็ดังแล้วไงพี่เมื่อกี้ดังแล้วพี่ขับรถเป็นดังแล้วพี่พี่ดังแล้ว เออ แต่มัน ดังมาตอน
พี่ดังแล้วดีเลยแล้วก็ดำเนินคือตอนนี้ก็แจ้งความแล้วล่ะ
ลูกเมียนี่ไปไหนมาไหนเนอะโอ้โห โอ้โหดังแล้วพี่ดังอะ อับอาดีเนอะ
แล้วก็บอกขอความเป็นธรรมว่าเนื่องจากเขาโดนทำร้ายร่างกายแต่ตัวเขาเอง
คนที่ขับมอเตอร์ไซค์บอกเขาก็รู้สึกผิดนะที่ไปชูนิ้วกลางใส่อะเขาก็รู้สึก
แต่อันนั้นก็เกินเหตุไปไงรุนแรงเกินเหตุไปไงอืม
จอมก็ อ้าวหนุ่มปัตตานีปัตตานี

ไปปัตตานีปัตตานีนะครับ

ไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยดูแลเลยครับ
วันนี้ครับผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานนะครับว่า
น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดปัตตานีล่าสุดครับ
มีชาวบ้านกว่าห้าสิบหลังคาเรือนในพื้นที่หมู่หนึ่ง

จากน้ำท่วมเป็นเวลาทั้งหมดในสามวันมาแล้ว
ระดับน้ำอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ

บางพื้นที่สูงเกือบเมตรห้าสิบเซน
ยังมีทีท่านะครับว่าน้ำจะสูงขึ้นอีกนะฮะ
ทำให้ไม่สามารถสัญจรไปมาได้
บวกกับเป็นวันที่เปิดเรียนวันแรก

ทางด้านนายอาแซยูนูแมร์นะฮะ
ก็เปิดเผยบอกว่าน้ำนั้นท่วมมา สามสี่ วันแล้ว

สาเหตุก็คือหมู่บ้านนั้นอยู่ใกล้กับริมแม่น้ำ

แต่ว่าปีนี้เนี่ยท่วมเยอะมากระดับน้ำสูงกว่าหนึ่งเมตรนะฮะ
ชาวบ้านต้องสัญจรไปมาด้วยเรือเท่านั้น
หลายครัวเรือนก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเหลือ
ลำบากมากนะครับในการที่จะออกมาทำมาหากิน
อยากฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย
ให้เข้ามาช่วยเหลือประชาชนหน่อยนะครับตอนนี้เดือดร้อนจริงจากน้ำท่วม
และที่แห่งนี้ไม่มีการออกสื่อเลยว่าเป็นพื้นที่น้ำท่วม
เลยไม่มีใครมาสนใจสักเท่าไหร่นะฮะ ที่ปัตตานีนะครับ เอาแล้วเอาแล้ว
แต่ตอนอันนี้คือเขาไม่ได้แจ้งมาในเนี้ยในข่าวไม่ได้บอกมาเหรอว่าที่ไหนเนี่ย
บอกแค่ว่าใน หมู่หนึ่งหมู่หนึ่งคือมันมันมีหลายหมู่ไง พื้นที่หมู่หนึ่ง
ก็ไม่เป็นไรเช็คไปที่ปัตตานีนั่นแหละถ้าจะช่วย
จริงข่าวเขาน่าจะมีเขียนมาป่ะ เราไปตัดออกป่ะ มีไหม ไม่ตัดหรอก
ตัดออกใช่ไหม เออต้องดูต้องดูมันตัดออกไม่ได้เพราะว่า
เราจะได้บอกเขาได้ไงว่า อยู่ อยู่ตรงไหนอะไรยังไง อันนี้สำคัญ แห่ง หนอืม
บ้านโคก บ้านอะไรฮะ คุณจะพูดว่าบ้านโคกเฉยๆแล้วคุณก็เงียบหายไป สักครู่ครับ
บ้านโคกยางร่วง บ้านโคกยางร่วง บ้านโคกยาร่วง ยา ตำบลลิปะสงโง
ตำบลลิป่าสงโงนะครับ อำเภอหนองจิก ปัตตานีค่ะ โอ้ยสูงมาก เนี่ยนะฮะ
ที่ปัตตานีนะครับอยู่ที่หมู่หนึ่งนะครับขออีกทีนะฮะคุณแองจี้
บ้านโคกยาร่วงตำบลลิปะสโง
อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีค่ะ อ่าเป็นพื้นที่ที่
เขาก็ร้องเรียนมาว่า เลยท่วมมาสามวันแล้ว ท่วมมาสามวันแล้ว
แล้วลำบากมากตอนนี้นะครับแล้วก็ไม่มีสื่อเนี่ย
เอาข่าวมาออกเลยทำให้ไม่มีใครเข้าไปช่วยเหลือเขา
นี่ไงมาออกไทยรัฐแล้วเดี๋ยวได้ มีคนไปช่วยนะ นะครับ
ดูเด็กดีนะห่วงเด็กด้วยกลัวเด็กจะล่วงหล่นน้ำไปเนาะ ครับ
มาให้คุณผู้ชมดูภาพนี้ดีกว่านะคะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับช้างนะลูกช้างนะ
เขาบอกว่ากลายเป็นเรื่องราวสุดประทับใจในเฟซบุ๊กนะคะ
ว่า ช้างป่าภาวานะคะเขตอำเภอแก่งอะไรเนี่ยแก่งหางแมว

ฉันคนเดียวไม่พอเนี่ยนั่งเล่นทวิตเล่นโทรศัพท์นะยังแว้งไปถึงผัดไทยอีกเหรอ

หนุ่มมีอะไรไหมมามามามา อืมตัดภาพ

ก็คือภาพประทับใจก็คือว่าเหตุเกิดคือจักรยานเบรกนะเธอ
โอ้ยมันฟื้น ฟื้น
โหแต่ก็ต้องเอาไปดูแลต่อนะไม่รู้ว่าช้ำในหรือเปล่านะ

พรพรมโอละเวงบ้าจริงเชียว ปลอดภัยทั้งคู่ สลับร่างสร้างรักอะ

คือตอนนั้นเหมือนกับรถชนกันปั้ง จ้า

อ่า ก็มีหลายหลายหลายละครหลายเรื่องอะเนอะ เรื่อง
อันนี้เหมือน คนตื่นขึ้นมาฟื้นขึ้นมา

จิตใจเธอทำด้วยอะไรหนุ่ม จิตใจหนุ่มทำ

แว้งข่าว เนี่ยจะปีใหม่แล้วทำบุญมั้งนะ
แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้เขามีเหตุที่แบบว่าหนักอะไรอย่างนี้หรอ

แต่มันรอดหมดไง พอแบบนี้เห็นแล้วมันก็เออสบายใจ ประทับใจนะ
ตื่นลูกตื่นตื่นลูก คือคือขอบคุณพี่ที่เขาเข้าไปช่วยเหลือกู้ภัยเนี่ยที่เขาไปทำ
คือรู้เลยว่าช่วยจากใจเลยนะช่วย ไม่คุณแม่พี่หนุ่มเขาก็การแสดงไปแหละ
แต่ตัวจริงเห็นไหม เขาร้องหงร้องไห้คุณแม่นี่วีรบุรุษตัวจริง
ร้องไห้นะ ไม่หรอก ตั้งชื่อให้หนุ่มเลยว่าวีรบุรุษผมดกดำ
น้องชำมะเรียงนี่ผมชอบมาก
อะไร คุณกรรชัยเห็นข่าวคนโดนรองเท้าตบหน้าเมื่อกี้นี้คุณหนุ่มพูดทันทีผมนี่ขึ้นเลย ใคร

ช่วงหน้าฮะฉายาดาราปีหกสามเนาะมีใครได้กันบ้างเดี๋ยวกลับมาฮะ คุณหนุ่มก่อนไปสักนิดหนึ่งก่อนฉายาดารา
มีข่าวประชาสัมพันธ์ให้ฟรีเลยนะฮะนี่เขาไม่ได้ซื้อเราเข้ามานะครับ
จากไอศครีมมหาชัยนะฮะ
คือต้องบอกนี้ว่าไอศครีมมหาชัยเนี่ยหลายคนฟังแล้วอุ๊ยเดี๋ยวไม่กินแล้ว อยู่ มหาชัย ไม่ใช่นะครับ ของ มหาชัยอร่อย

ปทุมแต่พื้นเพเนี่ยเขาเป็นคนมหาชัยหลังจากนั้นเขาย้ายรกรากมาแล้วแล้วเขามาอยู่ปทุมแล้วก็มาก่อสร้างสร้างตัวโดยการสร้างโรงงานไอติมมหาชัย ผลิตผลิตที่ปทุม
ปทุมธานี เพราะเขาจุดเริ่มต้นอยู่ที่มหาชัย แต่ใช้ชื่อไอศครีมมหาชัย ช่วยเขาหน่อย เลิศสมิทวงศ์เป็นพื้นเพเป็นคนมหาชัยแต่ย้ายมาที่ปทุมตั้งแต่ปีสองห้า

เขาไม่ได้ผลิตจากมหาชัยไม่ต้องตกใจเดี๋ยว
ไอติมมีจุ้งมีเชื่อไม่ใช่นะกินได้อยู่ อันนี้เราโปรโมทให้ฟรีๆนะ กินได้กินได้
แต่ตอนนี้ถ้าสมมุติจะพูดถึงยอดโควิดขอสรุปแบบอย่างเป็นทางการ
อย่างเป็นทางการแล้ว ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องเมื่อก่อนหล่อนก็ทำข่าวบันเทิงหล่อนต้อง
กันที่ช่องเก้า แล้วแต่แล้วแต่ใครเป็นใครเป็นแบบ host

แล้วก็เดิมทีเขาจะ ประชาสัมพันธ์ก่อน
ว่าให้เราแต่ละสำนักข่าวเนี่ยส่งชื่อดาราไป

เขาบอกว่าแต้วนัทพรฉายานาคีลอกคราบ
นี่นี่นี่นี่ สาเหตุเพราะอะไร นาคีลอกคราบ

ก็หลายคนมองว่าเป็นจากสาวเรียบร้อยกลายมาเต้นมาอะไรอย่างนี้ไง

ไปจำว่าแบบว่าภาพนางในนาคีเป็นอย่างนั้นไง

แล้วก็เลยดูเป็นแบบว่านะนิดนึงอะไรอย่างนี้
ไปเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นฉายา
เฉาทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียว
บอกว่าโอ้โหข่าวของนางมีคนพูดถึงกันเยอะพอสมควร

จะเลิกคุยทั้งอำเภอ ทำผมเหมือนหนู เออ
อันนี้เจนี่หรือส้มเช้ง บ้าเจนนี่ได้หมด
สดชื่นนะฮะไปกันต่อที่เบลล่ารานีเนี่ยนะครับก็คือ
ฉายาอีเรียมกู้ชาตินะ

สายาฉายาแม่ม่ายสายโป๊ะ อ่าอันนี้ก็รู้กันอยู่แล้วเพราะ

ฉายาตัวแม่ทำแทนไม่ได้
อืมแมทพิรณีฉายานางเอกมือปราบสายเกลียน
แขรัศมีแขแก้วแก้วลอยคอยที่ศาลว่ะ
แก้วลอยคอยที่สาม เอ๊ะมันเกิดจากกรณีไหนคุณแม่
แม่ แองจี้ดีดีนะลูก นั่นแหละ ธัญญาคุณยายธัญญาธัญเรศนะฮะ
หนุ่มสอนรามเทพิทักษ์คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเทเมียทิ้ง
สนิทสิทธิ์สายหน้า อีบ้า อะไปกัญชัยร้องไห้ร้องห่มร้องไห้อะไร ใช่สิกัญชัยใส่
แว่นเลยเดี๋ยวกลัวจะอ่านผิดอันเนี้ย ไม่ได้เลยล่ะนี่ออกมาหลังจากรายการ
ของโพลิพัทเนี่ยเขาสามแซ่บ เส้นทางชีวิตนักแสดงสู่ผู้ประกาศข่าว
แต่ก่อนฉันเห็นวิ่งอยู่หลังโรงละครกรุงเทพน่าเอ็นดูใช่
วันหนึ่งนางดังขึ้นมาพังงาดมากเลยนะเออสำหรับหนุ่มกัญชัยคนนี้นะคะ
มีโอกาสได้ช่วยเหลือคนมากมายนะคะ

คุณแม่ได้อุ้มน้องเข้าปั้นเด็กคนนี้
ที่หนุ่มเล่าให้ฟังว่าตับเขาแตกใช่ไหมคะ
แล้วก็น้องหนุ่มเนี่ยเคยได้รับ
ทำเอาเจ้าตัวเนี่ยกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่
ด้านคุณแม่ก็บอกว่าขอบคุณมากที่ช่วยชีวิตลูกนะ
ถ้าไม่ได้โรงพยาบาลที่ดีก็คงจะไม่มีน้องเข้าปั้นในวันนี้
เรียกได้ว่าเป็นความประทับใจนะคะ
หลายคนก็ชมแล้วก็ถึงกับน้ำตาไหล

อุ้ยน่ารัก สองขวบ สองขวบ สองขวบ
ถ้ามีอะไรแย่ ก็ติดต่อพี่มาได้เลย อืม
ให้เบอร์ส่วนตัวแล้วก็ติดต่อมาเองโดยตรงเลยค่ะ
ก็คือหาหมอและโรงพยาบาลที่ ดีให้เลยค่ะ มัน ใช่ เธอต้องด่าช่างนะ เอ่อปาก

ไม่หรอกก็คือคือวันนั้นน่ะคือพอเห็นน้องเข้ามาแล้วมันมันตื้นตันอะ

หนุ่มย้อนนิดนึงซิว่าเป็นไง
คืออย่างนี้ทำไมเขาตับแตกอะไรก็ว่าไม่คืออย่างนี้คือเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย

ก็ไหลไถผมไปแล้วปรากฏว่าไปเจอ
มีการประกาศหาเลือดให้เด็กคนหนึ่งผมก็เอ๊ะเด็กคนนี้

ผมก็เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรอะไรอย่างนี้
เขาก็บอกว่าเนี่ยอยู่ดีลูกหนูออกจากโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บ
กลับเข้าไปอีกก็ต้องกลับเข้าไปใหม่เพราะว่า
ลูกหนูไม่รู้สึกตัวแล้วก็ปากซีดทุกอย่างซีดหมดเลย
หมอบอกว่าเส้นเลือดที่อยู่ในตับเนี่ยมันขาด

ใช่ผมก็เลยโทรศัพท์ไปหาหมอที่โรงพยาบาลแห่งนั้น
ก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วเด็กคนนี้ทำไมอยู่ดีอาการถึงโคม่าขึ้นไปได้
ที่ก่อนหน้านี้สามวันยังดีอยู่เลย

เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กคนนี้คุณหมอบอกเลยว่า
โอกาสที่จะรอดเนี่ยน้อยมากคือแทบจะไม่มีเลย
แล้วคุณหมอก็บอกคุณแม่เลยว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่น้องจะรอด

ทีนี้ผมก็เลยมีการถามแม่ว่าแล้วจะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แม่ก็บอกว่าไม่รู้ให้พี่ให้หนุ่มมาช่วยคิดหน่อยว่าต้องทำยังไง
ผมก็เลยพอดีผมรู้จักกับคุณหมอท่านหนึ่ง
ซึ่งอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาเป็นคุณหมอเด็ก
ชื่อคุณหมอชิศนุผมก็โทรไปคุยกับท่าน
ว่าคุณหมอครับมีเหตุการณ์แบบนี้คุณหมอบอกว่า
ไม่เป็นไรหนุ่มเดี๋ยวพี่ช่วยดูแลให้
ผมก็ส่งชื่อไปให้แกก็ไปเดินเรื่องไปอะไรอย่างเงี้ยไปทำอะไรฮะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็โทรศัพท์ไปหาที่โรงพยาบาลเก่า
ที่น้องอยู่เนี่ยแล้วก็ประสานบอกว่าผมขอรถพยาบาลเนี่ยไปส่งให้หน่อย

เขาก็เลยส่งรถมาให้แล้วก็คือที่นั่นคือไม่ใช่ว่าไม่ไม่ทำอะไรไม่ได้นะ
เพียงแต่ว่า ด้วยเครื่องไม้เครื่องมืออะคือโรงพยาบาลต้องเป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่จริงๆถึงทำได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะ
พอมาส่งเสร็จปุ๊บเนี่ยแม่ก็มาด้วยแม่ไม่มีตังค์อีก
ผมก็โอนตังไปให้แม่เอาไว้ให้แม่ใช้จ่ายซื้อแพมเพิร์ตให้น้อง
ให้แม่ไว้กินอะไรอย่างเงี้เพราะเขาไม่มีที่อยู่ไม่มีอะไรเลยต้องมานอน
ไม่เคยเข้ากรุงเทพต้องมานอนอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาทั้งสองคนผัวเมียแล้วก็ลูก
สุดท้ายผ่านไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งรอดคุณหมอผ่าตัดต่อเส้นลงเส้นเลือดทำทุกอย่างให้
หมอ หมอ รอดแล้วอยู่ดีวันนั้นก็โผล่มาเนี่ยแล้วผมก็เลยแบบรู้สึกแบบ
ว่าเด็กคนนี้นั่นเหรอที่ฉันเคย เออเออ เออ มันผมไม่เคยเจอเลยไง
หนูก็เลยโทรติดต่อไปทีมงานก็เลยว่าเขาอยากมาเจอพี่หนุ่มมากเขาแบบให้มายังไงก็ได้เขาอยากจะมา
แล้วเขาอะเขาก็แบบเคยมาหาผมทีช่องสามแต่ว่าไม่เจอผมคือเขากำลังจะมาใช่เขาบอกแองจี้ว่าไง
เขาบอกหนูว่าเขาซื้อก็แบบกระเช้าอะแบบคือเงินเขาก็ไม่มีตังค์แต่เขาพยายามจะเจียดเงินที่มี
จะไปซื้อของดีให้พี่หนุ่มปรากฏว่าพี่หนุ่มบอกว่าติดธุระเดี๋ยวไว้เจอกัน
เขาก็ไม่เคยได้เจอพี่หนุ่มอีกเลยจนคราวนี้เขาเลยว่ายังไงหนูต้องมาให้ได้ อืม

ไม่แต่ผมก็แบบรู้สึกสบายใจรู้สึกแบบว่าเออมันมันใช้โอกาสที่ผมได้มาอย่างถูก

คือพอเราได้มาแล้วเราก็ควรจะต้องคืนให้สังคมบ้างอะไรอย่างนี้
แล้วผมก็จะแบบสอนลูกสอนทุกคนให้เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย นะ

พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าพิษโควิด สิบเก้า นะฮะ
ทำให้พี่เสกสูญเสียเงินหลายล้าน

โอ้โหใจ

ก็มีข่าวว่าวุ้นเส้นมีแฟนใหม่ใช่ไหมใช่

เกินเขาสามนาทีแล้วลูก ตามเลย มาแล้วนี่อะ นั่นแวบแวบ นะ หอม เราไม่ต้องนี่ นี่ นี่ไง

เออเห็นไหมล่ะแล้วก็เรื่องของคุณเสกก็ขาดทุนไม่ใช่ขาดทุนเรียกอะไรนะ

หมดเวลานะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่หลังครบทรงชาติไปกันก่อน